อีกหนึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ว่าจากไซไฟอย่างนั้น
มาดูที่เรื่องของศัยศาสตร์บ้าง เป็นความเชื่อเรื่องของพญานาคแล้วกันคุณ
เพราะว่าเขาว่ากันว่าผู้หญิงคนนี้เขาถูกองค์ของพญานาคาราชประทับร่าง
แล้วก็มีเขาเรียกว่าท่าทางแบบคล้ายกันเลื้อยไปมาเหมือน

ความดีเท่านั้น ที่นำพาลูก เพื่อสีเข้าใจ ลูก ล้างให้หมด ไม่เหลือสิ้นซาก นี่ครับคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วคลิปนี้มีความยาว
สักประมาณสามนาทีกว่าผู้หญิงคนนี้ตอนแรกนอนราบกับพื้นแล้วก็
ลุกขึ้นมายกมือยกไม้สองข้างเหนือศีรษะโบกไปโบกมาทำท่า
คล้ายกับการที่งูเลื้อยครับแล้วเธอก็พูดจับใจความไม่ได้ครับ
ชาวบ้านอยู่ในเหตุการณ์ก็เชื่อกันว่าเป็นการประทับร่างของพ่อปู่พญานาคาราช
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอาคารที่กำลังก่อสร้างในวัดเขาพระทองอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราช นะฮะตามข่าวนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเจอกับ
ผู้หญิงในคลิปคนนี้ชื่อจริงชื่อว่านางสาวชิลินีจันดีอายุสามสิบเจ็ดปี
บ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากวัดเขาพระทองอันนี้ก็เป็นเธอในในสภาวะปกติแล้วนะครับเขาบอกว่า
พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยมาเข้าฝันบอกให้ตัวเธอเดินทางไปที่วัดเขาพระทอง
แล้วอุทิศกายให้องค์พ่อปู่พญานาคาราชมุจรินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้
เพื่อทำพิธีทำหน้าที่ในการชักชวนให้ชาวบ้านไปร่วมกันพัฒนาวัดบูชา

รับเหมือนกันว่ามีบางคนมองว่าสิ่งที่มันปรากฏเป็นเรื่องเหลวไหล
หลอกลวงแกล้งทำแต่เธอยืนยันว่าตอนที่มีองค์เข้าสิงเธอเนี่ย

นอกจากนี้ขณะให้สัมภาษณ์อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะ
ตัวเธอเองมีอาการคล้ายกับองค์เนี่ยฮะมาอีกแล้วครับ
ลงอีกแล้วครับประทับร่างครับเอาไปดูภาพช่วงนี้ครับ
จะเอ็นอะไรแบบ ปฏิหารย์ค่ะแต่ไม่ไม่เคยพูดให้ใครรู้พอเรื่องแบบนี้เชื่อ หรือไม่เชื่อค่ะมันอยู่ที่การศรัทธาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ท่านเป็นเจ้าเมืองปกปัก สถานที่แห่งนี้ในวัดเกาะ
นี่ฮะเล่นเอาประทับร่างต่อหน้ากล้องแบบนี้เลยครับ
พอเข้าแบบนี้แล้วนักข่าวพยายามถาม

ค่ะนะฮะทางพ่อปู่พญานาคาราชเองที่อยู่

ชิลินีเองก็กลับมาเป็นอาการปกติครับ

ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระทองเนี่ยนะฮะวัดเขาพระทองเนี่ย

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ให้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะ
โยมผู้หญิงคนนี้เขามีอาการแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
กล้องวงจรปิดก็เคยจับภาพเอาไว้ได้
ขณะที่ไปไหว้พระกับเด็กคนหนึ่ง

นะนี่ครับ อาการคล้าย
ขึ้นมาแล้วมือไม้มาเป็นงูเลย
ทั้งนี้ทางด้านขององค์พ่อพญานาคาราชมุจรินตามคำบอกเล่าเนี่ย
พ่อปู่เป็นพญานาคที่ปกปักรักษาทรัพย์สมบัติในถ้ำถ้ำมง

ก็ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะฮะ
ภาพก็เก็บได้ทั้งหมดเลยเด็กก็ตกใจ
เหมือนกัน เป็นอะไรไปแล้ว
ก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะ
ก็เป็นความเชื่อเรื่องของพญานาคแล้วกัน